คุณผู้ชมครับหน้าร้อนแบบนี้ที่เตรียมที่จะร้อนกันเต็มที่

เอาจริงร้อนไม่ได้เตรียมแต่มันร้อน ร้อนมากค่ะ

คุณผู้ชมครับช่วงหน้าแบบนี้อย่างที่บอกฮะอาหารการกินที่แบบว่า มีแบบหนึ่งปีมีครั้งเดียวเนี่ย มันหาทานได้ยาก
เช่นไข่มดแดงใช่ไหมแล้วตอนนี้เขาบอกว่าที่จังหวัดขอนแก่นนะเขาขายกันเนี่ยตอนนี้กิโลนึงเนี่ยหลายร้อยแล้วนะครับ
ราคาดีจริงผมก็ชื่นใจแทนแม่ค้านะครับ
เป็นอาหารที่รับความนิยมอย่างมากไม่ได้หาทานได้บ่อยนะจ๊ะ
ก็ทำให้มีลูกค้ามาซื้อกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวดู
ดู ไข่ใหญ่เนอะ อวบขาวนะคุณชนะชอบนี่อวบขาวอะ
โอ้ก็เป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งนานแล้ว นี่แหละมันถึงหน้าแล้ว นั่น
สิมันถึงหน้าของมันแล้วไงหมายถึงไข่มดแดงนะ
ไปถามคุณแม่ค้าครับคุณวรพรสิงหาบุตราแม่ค้า
ก็คือพวกเราเหล่ามนุษย์นี่แหละฮะมาหาแล้วเอามาจำหน่าย
เป็นช่วงสามเดือนที่วางจำหน่ายเท่านั้นนะ
ตอนนี้ราคาก็ ค่อนข้าง สูงอยู่ ราคาอยู่ที่ กิโลกรัมละ อันไม่แยก ขายกับกระทงละ ร้อยกระทงละห้าสิบบาทค่ะ บางคนก็จ
หกร้อยบาท ปกติก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ขึ้นไปอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้มันยังหายากอยู่เนาะ ก็เลยแพงอะ ใช่ แพงกว่าเนื้อหมูอีกครับ
แพงอ๋อแพงมาก แต่พอเข้าช่วง

กำลังในการซื้อก็แหมก็ต้องบอกว่ามีมีไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ทำไงดีแม่ค้าก็แบ่งขายเป็นกระทงสิ
จากกิโลกรัมละหกร้อยเนี่ยก็แบ่งเป็นกระทง
ตามขนาดตามไซส์ทั่วไปก็มีตั้งแต่ห้าสิบบาทไปจนถึงกระทงละร้อยบาท
ก็ทำให้ขายเนี่ยง่ายขึ้น
ขณะที่ลูกค้าที่ซื้อไข่มดแดงส่วนใหญ่ก็นำไปแกงใส่ผักหวานเห็ดนะฮะ
โอ้โหเนี่ยน่ากินน่าทาน

ที่เขามาวางขายแถวนี้รวมไปถึงเห็ดด้วย
ที่นี่เขาบอกมีเป็นเห็ดคอนขาว
ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูก็มีเหมือนกัน
เออบางคนบอกว่าเอาไปทอดใส่ไข่เจียวมาเลยง่ายดี
ใช่ หรือจะทำเป็นหมกเป็นยำอะไรยังไงก็ว่ากันไป
นี่ยำไข่มดแดงเป็นก้อยก็ได้
ก้อยไข่มดแดงยำไข่มดแดงได้ หมด นี่ อันนี้หมกแล้วแต่ชื่น ชอบกัน
ที่นี่เป็นหมกก็ได้เหมือนกันผมบอกเลยนะว่าใครที่ได้ลองทานแล้วก็ติดอกติดใจกันทุกราย
ตอนแรกผมก็ทานไม่เป็นแต่พอผมได้ทานเท่านั้นแหละโอ้โหทีนี้ติดเลยติดงอมแงมเลย
ทีนี้ถ้าวันไหนไม่ได้ทานผมจะมีอาการ คุ้มคลั่งเลยครับ ตาจะ ขวางมีอาการยังไงค่ะกระกระสับ กระส่าย
ตาตาขวางแล้วก็อะไรอีก โอ้โหแล้วก็บางทีก็จับตัวเองเป็นเป็นตัวประกัน อ๋อเอาเอาอะไรเอาส้อมจิ้มคอตัวเอง เอาไข่มดแดงมาไม่งั้นวันนี้จะไม่ปล่อยตัวประกันแล้ว
แต่อันนี้คือไข่มดแดงจริงคือไข่มดแดงมันหายากแล้วราคามันสูง
จากว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติในช่วงฤดูกาลด้วยนะคะ
ซึ่งดิฉันคาดว่าในอนาคตเขาอาจจะมีการทำออกมา
ทางการเกษตรให้มดแดงมันสามารถวางไข่ในฤดูกาลอื่นได้

แต่ว่ามันเป็นเมนูเด็ดคุณถึงช่วงก็ต้องนิดนึง

แต่ไอเดียเขาดีในการแบ่งขายให้กระจาย
ให้แบบชาวบ้านได้ซื้อทานกันในราคาที่มันคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ